ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมไปอัปเดตราคาสินค้าวันนี้กันเลยนะคะ
เริ่มกันที่เนื้อสัตว์ก่อนเลยหมูเนื้อแดงคงที่อยู่เลยนะคะสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
โพกไก่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองค่ะ
เนื้อสัตว์ยังคงที่อยู่นะในสัปดาห์นี้นะคะต่อกันที่ราคาอาหารทะเลกันหน่อย
ปลากระพงขาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กุ้งแชบ๊วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
หมึกกล้วย สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็หอยแครง สองร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม